ของคนสู้ชีวิตวันนี้ฮะจะพาไปดูเส้นทางชีวิตของป้าหมูที่ต้องอาศัยอยู่เพียงแค่คนเดียวแล้วน่าเห็นใจมากๆเพราะชีวิตของเธอโรคภัยลุมเล้า
ไปให้กำลังใจป้าหมูกันหน่อยติดตามกันเลยนะครับในช่วงคนสู้ ชีวิต คนสู้ ชีวิต
คือเครียดอะว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ขอให้ของขายดีเลยค่ะอย่างน้อยมันก็เลี้ยงตัวป้าได้
ก็ส่วนผสมค่ะต้องสูสีกัน
บางอย่างอาจจะน้อยนิดนึงบางอย่างอาจจะเพิ่มไปนิดนึง

ก็เลยคิดว่าเออลองขวดเล็กดูบ้างสิ

แล้วปกติพิมเสนคุณป้าไปขายที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่โรงพยาบาลแล้วก็บางที่ที่ป้า
บางทีออกไปกินข้าวแถวใกล้ๆเนี่ย
ป้าก็หิ้วติดมือไปมันมีคนแก่ใช่ไหม
เขาก็สนับสนุนมาทีละเล็กทีละน้อย

ป้าอยากได้เยอะให้ของมันออกได้

รายได้ต่อเดือนคุณป้าพอที่จะมาใช้จ่ายใน

เพราะว่าบางทีป้าต้องไปฟอกไตไปอะไรก็ต้องใช้เงิน
บางทีป้ากินข้าวมื้อเดียวเองนะ
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เป็นอยู่บ้างเนอะ

ออกไปข้างนอกนี่ออกไปวินมอไซค์นี่

แล้วพอนั่นหน่อยก็เข้าบ้าน
ขอให้ของขายดีเลยค่ะ

อย่างน้อยมันก็เลี้ยงตัวป้าได้
ความสุขทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
วันนี้มันครึ่งวันมันผ่านไป
ป้าก็คิดว่ามันจะผ่านไปหนึ่งวันแล้ว
ป้าไม่เคยคิดเลยว่าพรุ่งนี้ป้าจะต้องทำอะไร
เพราะว่าเราสภาพไม่เหมือนเดิมแล้ว
เรานึกอยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้
ตัวเองเดินก็ไม่ถนัดต้องใช้ไม้กระเท้าตลอด
นี่ยังพอดีที่พอเดินได้บ้างนะ
กำลังเดินได้นะดีใจมากเลยที่ตัวเองเดินได้
เกิดมาต้องสู้ยังไงก็ต้องสู้
สู้เพื่อว่าวันข้างหน้าเราจะดีกว่าเดิม
อย่างแรกเลยนะ เป็นกำลังใจให้ ค่ะ
และขอให้ป้าหมูเนี่ยหายป่วยโดยเร็ว
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครมีโอกาสคุณผู้ชมครับ

สนใจอยากจะไปอุดหนุนนะ
พิมพ์เซนของป้าหมูไปกันได้ลองอุดหนุนกันได้
ถ้าเจอแกแล้วก็ซื้อได้เลย
หรือถ้าไม่เจออยากจะอุดหนุนแล้วยังไง
โทร ไปได้ไหม ส่งมา ให้ได้ไหมลองโทรไปสอบถามป้าหมูกันดูนะครับ ค่ะ
เรื่องราวดีๆทำให้เรามีกำลังใจนะคะ